หกสิบแปด ปีไปเจองูเหลือม
มันขู่ฟ่อรอจะฉกอยู่

ลุงจับเองซะเลย

ที่สามสิบเก้าหมู่หนึ่งตำบลเมืองหม้ออำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เป็นบ้านของนายอารามสุกัณอายุหกสิบแปดปีเจ้าของบ้าน
คนที่ผมพูดถึงนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่างูเหลือมมันแอบเข้ามากินลูกไก่ภายในบ้าน

ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปถึงไปพร้อมกับตำรวจนั่นแหละฮะ
ก็จะไปจับงูเหลือมตามที่แจ้งใช่ไหมล่ะ

กู้ภัยงง งูมันถูกพันเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับยังไงอะ เอ้า
ซึ่งไอ้อุปกรณ์ในการจับมันไม่ใช่ของกู้ภัย
เขาบอกว่าลุงลุงเจ้าของบ้านนี่แหละทำการพันธนาการงูเอาไว้แบบนี้
เพื่อให้กู้ภัยมาจัดการนี่คุณลุงที่ผมพูดถึง

นายอารามฮะอายุหกสิบแปดปีบอกจัดการแล้ว

หนูมาถึงตัดกิ่งแล้วเอาไปได้เลย

โอ๊ยลุง
ลุงอล่ามบอกว่าก็เขาเห็นงูแล้ว
แล้วทีนี้โทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่มันใช้เวลาอันนี้ลุงเข้าใจ
แล้วลุงเองดูทีวีเป็นประจำ

ตลอดข่าวไทยรัฐทีวีวิธีการจับงูลุงศึกษามา

ได้อ้าปากหวอนี่ตัดกิ่งลงมาแล้วเห็นไหมล่ะ

ลุงแกศึกษามาแกบอกว่าท่อพีวีซีใช่ไหมล่ะ

แล้วเอาเชือกมาประกอบเข้ามาลอยเข้าไปเนี่ย

ลุงแกก็เลยทำเองจับเองแต่
ในช่วงที่จับงูมันเลื้อยไปตรงต้นไม้

แล้วไปพร้อมกับอุปกรณ์การจับของลุงก็คือท่อ พี วี ซี

งูตัวนี้มันติดอยู่ที่กิ่งต้นไม้

กู้ภัยมาถึงก็ตัดเลื่อยกิ่งต้นไม้
และเอางูตัวนี้ค่อยคลายมันออก
แล้วก็เตรียมจับแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

ลุงอลามบอกยกนิ้วโป้งเก่งมากทีมกู้ภัย
ขณะเดียวกันกู้ภัยก็ยกนิ้วโป้งคืนกลับบอกว่าเก่งมากลุงอาราม

ถึงแม้ว่าคุณจะเคยดูคลิปต่างมาเยอะ

เกิดมันผิดพลาดฉกกัดอันตราย